อ้ำพัชราภาจะแต่งงานภายในปีนี้หรือเปล่า?

ผมไม่ตอบอยู่แล้วนี่โดยจัญญบันของแพทย์

เกิดปุ๊บจากคุณพ่อคุณแม่ตั้งชื่ออะไรไม่ได้

เพราะว่ากลัวว่าลูกโตขึ้นมาจะเป็นแบบนี้

ตอนนั้นมันยังไม่ได้ยังไม่ได้มีความคิดจะทำอาชีพหมอดูนะ

ไม่ใช่เพราะว่าอยากจะให้มันเป็นด้วยนะ

แต่สุดท้ายมีเมื่อสักสามปีสี่ปีที่แล้ว รายการตีสิบในปัจจุบันเนี่ย ก็ติดต่อมาบอกว่า เชิญอาจารย์ อืม ครับ

ทำยังไงให้เรามีความรู้เยอะ

แต่ถ้าเกิดวัดจากในความพอใจของเราเอง
ผมรู้สึกว่าเราก็

ให้เตรียมคำถามให้เตรียมไอ้นู่นเตรียมนี่นะ

ว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ถึงแม้ว่าอาชีพผมเนี่ยจะอยู่กับวันพรุ่งนี้
แต่ผมยังเน้นเรื่องของการทำวันนี้

เรื่องของวันพรุ่งนี้มันก็จะดีตามมา

เราไม่ค่อยชอบเอา บุคคลอื่นเนี่ยอืม
มากล่าวถึง

ดวงของคนเป็นซุปเปอร์สตาร์เนี่ย

ผมไม่ค่อยเอาดวงดารามาทายว่า

เป็นราศีแห่งความมุ่งมั่นตั้งใจ

โอ้โหแกซ้อมแบบวันละ ห้าหกชั่วโมง ใช่
บางทีเราเดินขึ้นบันไดสามชั้นเรายังหอบเลย

มีวินัยมาตรงเวลานะ

จะบอกว่านี่เป็นบุคลิกของราศีพิจิกนะครับ
บังเอิญดันเป็นราศีที่
ดวงดีในปีใหม่นี้ด้วย

บอกว่าหมอช้างที่เราเห็นรูปลักษณ์ภายนอก

จริงๆตัวตนจริงๆของหมอช้างเป็นไงบ้าง

ไม่ได้กวนคือผมกวนเฉพาะบางคนนั่นเอง

คือต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นเรื่องการ balance ตัวเอง
เพราะว่างานเนี่ยมันเจอเรื่องเครียดเยอะ

มันไม่มีใครมีความสุขมาดูดวงกับเรา

แล้ววันเนี่ยถ้าเราฟังแล้วตัวเราก็เครียดไปด้วยเนี่ย

ผมเชื่อเรื่องพลังบวกของจิตใจ

ก็เลยเป็นคนที่แบบชอบมองอะไรในมุมที่มันแปลก
หรือบางคนเห็นผมในรายการบางรายการ

คือถ้ามีคนที่แบบ

บางครั้งไม่ว่าเหตุการณ์มันจะลบแค่ไหน

ไม่ใช่บอกว่าคนมองโลกในแง่ดี

คนมองโลกในแง่ร้ายทุกอย่างร้ายหมดก็ไม่ใช่

เห็นหยินในหยางเห็นหยางในหยิน

ที่ไหนสว่างต้องหาจุดดำตรงนั้น
เวลาเก็บความลับคนไว้เยอะๆกับตัวนะอาจารย์

แต่ถ้าข่าวชอบมา อ้ำพัชราภาจะแต่ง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
เวลามาคุยกันทุกอย่างก็ต้องก็ต้องเป็นความลับ
อาจารย์ก็จะเก็บความลับนี้ปิดประตูลงกร
ปิดไปเลยปิดไปจนวันสุดท้ายเลยคือ
จนกว่าอาจารย์จะตาย ซึ่งก็ไม่นานนี้อาจารย์ก็จะเสียชีวิตแล้ว ไม่มีใครอ่า

อันหนึ่งที่ผมไม่ค่อยไปดูก็คือพวกฮวงซุ้ย

เพราะว่าในทฤษฎีเนี่ยตำรามันตรงข้ามกัน
เราไปดูสุสานด้วยไปดูบ้านคนด้วยเนี่ยบางทีงง เหมือนอ่าตีกัน
เหมือนแบบเข็มทิศมันกลับด้านกัน
อันที่สองก็คือในกลุ่มที่เป็นแบบอบายมุกทั้งหลายนะครับ
หนึ่งตัวผมเองเนี่ยผมถือศิลป์โดยเฉพาะข้อห้าเนี่ยเคร่งครัดมากมาหลายปี
มาเป็นสิบสิบปีก็คือผมไม่ดื่มแอลกอฮอล์

ไม่เคยดูไม่เคยดูคุณอย่าเอาไปพลาดอย่างนี้นะไม่ได้นะ
ไม่เคยไม่เคยดูไม่ได้ยุ่งกับการเมือง
ผมจะบอกว่าจริงผมดูหลายวงการ
แต่ว่าวงการบันเทิงมันเป็นวงการให้คนรู้จัก
ผมไปดูวงการเหล็ก เส้นสมมติอย่างเงี้ย ครับ

ใครจะไปรู้ว่าโรงงานเหล็กนี้มีใครมาดูอะไรยังไง
แต่พอเป็นบันเทิงปุ๊บมันก็เป็นวงการที่คนอยู่ในที่สว่าง
สัดส่วนเท่าไหร่วงการบันเทิงสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่อาจารย์ดู

สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นนัก หลังจากนั้นมีวงการอะไรบ้าง

ส่วนใหญ่ก็ เจ็ดสิบ-แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นนักธุรกิจ เป็นเป็นนัก
เป็นนักธุรกิจทั้งแทบจะทั้งนั้นเลย
เพราะว่าปกติมันก็จะมีนักธุรกิจมีข้าราชการมีอะไรอย่างนี้

หรือว่าเป็นองค์กรหรือเป็นบริษัทใหญ่

คนก็ชอบคิดว่าผมดูแต่ดวงหรือเปล่า
จริงอาชีพผมก็คืออาชีพในการดูฮวงจุ้ย
คืออาชีพที่ทำมาหากินกันอยู่ปัจจุบัน
เนี่ยก็คือการให้คำปรึกษา ในเรื่องของฮวงจุ้ย อืม
ซึ่งคนในวงการที่รู้จักเรา
เขาก็จะมาขอคำแนะนำเรื่องฮวงจุ้ยเป็นหลักเลย

คนที่ดูดวงปัจจุบันเนี่ยเยอะมากเนี่ย

คือคนที่รู้จักก็รู้ความจริง
แต่ถ้าคนที่คือพูดออกไป

อาจารย์ช้างเนี่ยนามสกุลศิธุลาหรือเปล่าเนี่ย

ชื่อชื่อทศพรเนี่ยอาจารย์สัญญาเป็นคนตั้งให้
แต่ว่าก่อน ตอนเด็กๆอะเกิด
ปุ๊บจากคุณพ่อคุณแม่ตั้งชื่ออะไรไม่ได้

เท่านั้นเองคือนามสกุลนี้มาตั้งนานแล้ว

ประเด็นนี้มันมาจากนักข่าวบางคนไปพาดหัว

ให้พาดหัวว่าเนี่ยเป็นเกย์เป็นตุ๊ดอะไรเนี่ย

ผมมีครอบครัวแล้วแต่ผมไม่ได้ยังไม่มีลูก

ไม่ปิดอะไรไม่มีใครอยากรู้

นี่คือผมถามในสิ่งที่คนไม่อยากรู้เหรอ ไม่ใช่

ทุกคนเจอนะผมก็อยากรู้ว่าอ้าวราศีตุล

ราศีคือไม่มีใครอยาก
คือเราไม่ได้สนผมก็ไม่ได้สนใจที่อยากให้เขารู้

ไม่ได้ทุกคนก็รู้แต่คุณเลก็คุณก็เคยเจอแฟนผม
เออฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องไม่ใช่
กลัวว่าลูกโตขึ้นมาจะเป็นแบบนี้

จัดการหมอดูปลอมให้หมดไปหรอก
สมมุติวันนี้ผมบอกมาห้าชื่อว่าคนนี้ปลอม

อ่าคือบอกเสร็จปุ๊บเนี่ย พรุ่งนี้มันก็มีมาใหม่อีกห้าชื่อ

มาบอกมันก็จะวนไปวนเป็นวัฒนาจักรยุงลายอะ
คือมันก็จะเกิดใหม่เกิดใหม่ขึ้นมา

ถ้าเกิดเราสามารถที่จะช่วยกันผลิตบุคลากร
ให้ความรู้แล้วก็ผลิตคน
ที่แบบมีทั้งความรู้แล้วก็มีคุณภาพออกไปให้ได้ ค่ะ
อย่างน้อยมันก็ทำให้วงการนี้
มันยังเป็นวงการที่ช่วยเหลือคนได้มากขึ้น
แฟนคลับผมอะผมว่าส่วนมากเนี่ย
คนที่มาเจอผมก็จะมาถ่ายรูปแล้วว่าเนี่ย

ก็จะเป็นคนที่อยู่ในวัยหนึ่งนะ

ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเมื่อวานวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้เนี่ย

ภาพที่เราคิดอยู่เสมอคือว่า

ดังนั้นเนี่ยเราจะเป็นห่วงทุกเรื่องที่เราพูดออกไป
เราก็พยายามจะทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์
แล้วก็ทำให้คนที่ชอบในเรื่องดวงเรื่องโหรศาสตร์เนี่ย
มีความสุขกับเรื่องนี้ให้ได้มากที่สุด

คือต้องบอกว่าชีวิตคนมันก็มีทางแห่งความสำเร็จหลายอย่างนะครับ

บางคนไม่ต้องพึ่งดวงไม่ต้องพึ่งห่วงจุ้ยก็มีนะครับ
สุดท้ายเนี่ยผมก็พิสูจน์มาแล้วว่า

ใครทำอะไร ก็ได้อย่างนั้นอืม
เพียงแต่ว่าบางครั้งเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำ

เราไปคิดเองว่ามันถูกไปหมดซะทุกเรื่อง
ดังนั้นเนี่ยการที่มีคนมาแนะนำ
หรือว่าการมีหลักในเรื่องของศาสนา
มาช่วยขัดเกลาจิตใจของเรา
มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นมีความสำเร็จ

ขอบคุณนะครับคุณ ครับครับ